กลายเป็นกระแสในสังคมออนไลน์ขึ้นมาทันทีนะครับ
เมื่อมีหญิงสาวผู้เสียหายได้ออกมาโพสต์ภาพของผิวที่แตกลาย
หลังจากที่เธอหลงเชื่อไปซื้อครีมทาผิวยี่ห้อหนึ่งมาใช้นะครับ
ซึ่งอวดอ้างสรรพคุณว่าใช้แล้วขาวขึ้นภายใน สามถึงเจ็ด วัน
แต่ปรากฏว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นกับร่างกายเยอะทีเดียวนะครับ
วันนี้ผู้เสียหายก็เลยรวมตัวกันไปร้องเรียนต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค

เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
คันตัวแบบยี่แบบมันไม่ได้คันแบบคันแบบ
มันคันแค่แบบมีผิวอะค่ะแบบเหมือนเป็นเชื้อลาอะไรประมาณนี้
ตอนนี้ผิวก็แบบบางมากเลย

คือแบบโดนอะไรนิดหน่อยก็แบบช้ำแล้วอะค่ะ
ผลข้างเคียงจากฤทธิสารเคมีอันตราย
ปะปนอยู่ในครีมทาผิวขาวยี่ห้อหนึ่ง
ยังคงทำให้หญิงสาวหนึ่งในผู้เสียหายรายนี้
ทนอยู่กับความทรมานจากอาการคันผิวลอก

และอาการแสบผิวหนังเมื่อถูกแสงแดด

ก่อนตัดสินใจนำหลักฐานการซื้อขายทั้งหมด
รวมทั้งครีมที่มีสารอันตราย
เดินทางเข้าร้องเรียนที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์
สคบเพื่อเรียกร้องสิทธิคุ้มครองผู้บริโภคตามกฎหมาย
ผู้เสียหายเล่าว่าเหตุจูงใจที่ทำให้เธอตัดสินใจ
ครีมทาผิวขาวยี่ห้อนี้จากตัวแทนผ่านทางเฟซบุ๊ก
ก็เพราะคำอวดอ้างสรรพคุณที่ว่า
ขาวขึ้นจริงภายใน สามถึงเจ็ด วัน
รวมทั้งกระแสรีวิวของกลุ่มผู้ใช้หลายรายที่ใช้แล้วเห็นผล
และราคาของครีมที่มีราคาสูงถึงกระปุกละ ห้าพันห้าร้อย บาท
จึงทำให้เธอเข้าใจได้ว่าครีมราคาแพงเป็นครีมที่มีคุณภาพ
ก็มีการสั่งซื้อแรกแรกซื้อมาใช้ก่อน
จากตัวแทนหลักนะคะ
ซื้อมาจากตัวแทนหลักก่อนในราคาที่เขาขายกันปกติ
แล้วทีนี้ใช้ไปใช้มาประมาณสองสามกระปุกประมาณนี้นะคะไม่แน่ใจ
แล้วก็มันเกิดผลลัพธ์ที่ดี
มันผิวแบบขาวแบบไวอะค่ะแต่แบบว่า
แต่ว่าขาวแบบเห็นเส้นเลือดเลย

เพื่อที่เอาสินค้าคิดว่ามันขาวและดีเอามาขาย
แม้ว่าหญิงสาวรายนี้จะได้รับคำปรึกษาจากตัวแทนหลัก

รวมไปถึงการขายต่อให้กับผู้ที่สนใจครีมผิวขาวเร็วทันใจ
แต่หลังจากร่างกายเธอถูกฤทธิ์สารเคมี
จนทำให้ผิวเป็นรอยแตกลาย

ว่าเกิดอาการแพ้ครีมและขอคืนสินค้า
แต่ทางตัวแทนกลับไม่แสดงความรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเธอ
ก็พิมพ์เขาว่าค่ะอะไรประมาณเนี้ยแค่แค่นั้นแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งยา มาให้ยาทาเฉยๆนะคะเออแล้วทีนี้แอมก็ ถามว่าคืนครีมได้ไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเขาเขาขอคุยกับ ตัวแทนก่อนที่เป็นคนขายให้แอมอะค่ะเขาก็เคลียร์กันไม่ไม่รู้ว่าเขาเคลียร์หรือไงแล้วทีนี้แบบ ก็คิดมาตั้งนานแล้วว่ามันเกิดจากอะไร
แล้วเราควรที่จะเตือนภัยกับคนอื่นไหม

ไม่ใช่แค่เธอและเพื่อนเท่านั้นที่ต้องทนกับสภาพผิวที่แตกลายยังมี
ผู้เสียหายอีกหลายคนที่ใช้ครีมตัวนี้แล้วได้รับผลข้างเคียงในลักษณะเดียวกัน แต่พวกเขาไม่กล้าออกมาร้องเรียน เนื่องจากเกรงว่าจะได้รับความเดือดร้อน มีเพียงหญิงสาวรายนี้ที่กล้า
เปิดโปรงเรื่องราวอุทาหรณ์เพื่อเตือนภัยให้กับผู้หญิงทุกคน

ก็อยากเตือนภัยผู้หญิงด้วยกันนะคะ
เวลาใช้อะไรก็ตรวจสอบนิดนึง

ครีมขาวที่ขายแบบทั่วไปแบบ

ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันมากเพิ่มเติมหรอก

ผลพวงของครีมทาผิวขาวที่สร้างความเสียหายให้กับกลุ่มหญิงสาว
ทางสคบได้ตรวจสอบเลขที่จดแจ้ง
ของผลิตภัณฑ์ดังกล่าวกับทางออยแล้วพบว่า
มีเลขจดแจ้งจริงแต่พบพิรุษว่า
สลากไม่ได้ระบุที่อยู่ของผู้นำเข้าและผู้ผลิต
ประกอบกับเลขที่จดแจ้งมีเพียงเลขเดียว
แต่ผลิตภัณฑ์มีหลายตัวจึงเป็นไปได้ว่าครีมทาผิวขาวยี่ห้อนี้
เข้าข่ายการแอบอ้างเลขที่จดแจ้ง
โดยจะต้องให้ออยตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียด

ที่เป็นเหตุให้ผู้ร้องได้รับความเสียหาย
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ระวีการแก้วิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน